ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นตอนนี้นะคะ
มันมีเรื่องคู่ขนานที่เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญมาก
เรื่องระดับประเทศนะคะเรื่องของบ่อนการพนัน

ที่บอกว่าติดเชื้อมาจากการไปเล่นพนันในบ่อนการพนันอย่างนี้ค่ะ
ไปมามีอีกหลายคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วไม่กล้าบอกด้วยซ้ำว่าไปไหนมา
เพราะไปแอบเล่นการพนันในบ่อนมาโอ้โหหลายจังหวัดมาก
มาดูปัญหาเรื่องของบ่อนกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
กลางดึกเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครสวรรค์ยี่สิบกว่านายอะค่ะ
ไปบุกตรวจค้นสถานที่ต้องสงสัยลักลอบเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมาย
จับนักพนันได้ยี่สิบคนค่ะ

ยังไปเล่นดูสิคะเราเล่าข่าวทุกวันว่าโอ้ไปติดจากบ่อนจาก ยังไปเล่นค่ะ เป็นผู้หญิงแปดคนนะคะผู้ชายสิบสองคนนะคะ
บาคาร่ากันอยู่เลยอะค่ะเขาไปเล่นกันในบ้าน
ที่หมู่สองตำบลบึงประทูอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยนะคะกำลังสนุกกันเลย
ก็วิ่งหลบหนีเข้าป่ากันคนละทิศคนละทาง
สุดท้ายก็เลยจับได้ยี่สิบคนแต่ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ

สาม ปี นายสุทธิพงษ์แซ่เลี้ยวอายุ สามสิบแปด ปี
มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตรวจยึดของกลางนะคะเป็นอุปกรณ์เล่นการพนันค่ะ
มีแบบเป็นโต๊ะเลยค่ะ โต๊ะเล่นการพนัน ครับ
สองตัวเก้าอี้สามสิบตัวไพ่สิบห้าสำรับมีชิปแลกเงินหลายหมื่นบาท
ก็นำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่สพบรรพฤษภิษัยเพื่อขยายผลเพิ่ม
พลตำรวจรีระพีพงศ์ก็เลยบอกว่าจากการระดมกวาดล้างอาชญากรรม
ทำให้ชุดสืบสวนรู้ว่ามีนักพนันที่เดินทางจากจังหวัดพิจิตร
มาใช้พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นเขตรอยต่อจังหวัดนะคะ
มาลักลอบเล่นการพนันกัน ใช่ โอ้มาจากพิจิตร
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้พื้นที่ใกล้เคียงครับ
ขยับจะย้ายจังหวัดมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็มีการจัดกำลัง
ชุดปฏิบัติการกองสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์ตรวจค้นนะคะ
เป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ข้างในเนี่ยทำเป็นบ่อนมีโต๊ะ
มีอะไรเป็นจริงเป็นจังก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมด
แล้วก็ประสานหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดต้องเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อ
ส่งตรวจหาโควิดสิบเก้าด้วยนะคะคือโต๊ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอะ
เป็นบ่อนแบบอืมอย่างเงี้ย หลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้นะคะ
มีการสั่งปิดบ่อนที่เป็นจุดแพร่โควิด สิบเก้า ไปแล้วหลายจุด
แล้วก็พบว่าเส้นทางนักพนันที่ติดโควิด สิบเก้า จากบ่อนเยอะๆเนี่ยค่ะ
ที่เป็นข่าวตามที่เป็นข่าวนะคะก็มีทั้งระยองจันทบุรีชลบุรีตราด
รวมถึงกรุงเทพ แล้วก็เนี่ยค่ะจากข่าวล่าสุดที่กำลังเล่าอยู่เนี่ยครับ
ก็บอกว่ามีที่พิจิตรด้วยแล้วก็โยกมาเล่นที่นครสวรรค์
หนีจากพิจิตรมานครสวรรค์อีก ใช่นี่ค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคำสั่งเด้งใช้คำว่าเด้งนะคะผู้การจังหวัดสามจังหวัดแล้วนะคะ
เส้นพิษบ่อนการพนันเหตุแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็บ่อนการพนันมันผิดกฎหมายในตัวเองอยู่แล้วด้วยนะคะ
ตามหน้าจอนี้เลยค่ะพลตำรวจรีสุวิชาญยานกิติคุณ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจรีประการประจง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีประภัสเดชเกตพันธ์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะคะแล้วก็มีพลตำรวจรีเสถียรบุญค้ำ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดด้วยนะคะ อันนี้นี่ท่านล่าสุดเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่สดร้อนเลยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจังหวัด คำสั่งเพิ่งออกนี่เลยฮะ
ครับ โอ้โหทีนี้นะคะ ในแพทย์ทวีสินโคศกสบคก็แถลงนะคะ
บอกว่าพื้นที่ที่แพร่หนักเนี่ยภาคตะวันออกก็คือ
ชนบุรีระยองจันทบุรีตราดเข้มงวดหน่อยเถอะ
อย่าไปลักลอบเล่นการพนันกันเลยนะคะอยากจะให้ในพื้นที่เนี่ย
ช่วยกันตรวจสอบนะคะคือกลัวว่าพื้นที่ไหนที่เป็นข่าว
ก็มีการตรวจสอบกลายเป็นว่าเขาโยกไปเล่นอีกพื้นที่นึง
กไปเล่นจังหวัดข้างเคียงเหมือนเหตุการณ์เนี้ยจากพิจิตรที่ไปนครสวรรค์อย่างเงี้ย
กลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น มันขาดไม่ได้หรือมันต้องเล่นมันจะเป็นจะตายหรือยังไง
ไม่เข้าใจหลายคนหลายคนวิเคราะห์ว่าหรือว่าไม่สามารถไปเล่นประเทศเพื่อนบ้านได้
แอบเล่นกันเองในนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้

นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ฟังเสียงโฆษกสบคนิดนึงค่ะ
เขาบอกว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นที่เดียวแล้วเลิกนะครับ
เขาย้ายที่นี่เสีย มีความคิดว่าอยากจะไปได้ที่อื่น
ก็เลย นั่งรถไปเล่นอยู่ที่อื่น
ก็เลยเกิดการเคลื่อนย้ายกันอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วทำให้เราเห็น
เพราะฉะนั้นระหว่างสาธารณสุขเห็นเหตุ บวกกับฝ่ายปกครองที่ ก็เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราปิดเป้าหมายให้ได้งั้น คำว่าสถานที่ลักลอบเล่นการพนันต้องตรวจเข้มต้องไม่มีนะครับ
อ่าคือถ้าฟังจากท่านโฆษกสบคเนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าจะหนีตำรวจหาที่เล่นไปเรื่อยเสียทีเดียว
บางทีก็แบบว่าเล่นตรงนี้เสีย ย้ายที่ดีกว่า
เราไม่อยากบอกอย่าไปกลัวแค่นั้นนะฮะถ้าคุณบอกช้าคุณติดขึ้นมารักษาช้า
คุณตายเนี่ย เขาบอกว่าอันนี้ต้องกลัวยิ่งกว่าอีก
เพราะว่าแม้แต่ครอบครัวก็ไม่มีโอกาสเห็นหน้าคุณครั้งสุดท้ายนะฮะ
ถูกกักตัวเข้าไปช่วงรักษาแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ถึงเวลาเขาส่งศพมาให้กับญาติเพื่อชาปนกิจ

ใช่ค่ะแล้วกระบวนการรักษาก็โอ้โห คนเจ็บไข้ได้ป่วยมันทรมานอะ อืม ใช่ไหม ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอด
นะครับพูดถึงเรื่องบ่อนพนันนะฮะท่านบอกว่าตอนนี้ก็ส่งชุดสืบสวน
รับนะครับ ว่าบ่อนเนี่ยมันมีนั่นแหละ แต่ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอในการเอาผิด เมื่อวาน ค่ะ
บอกว่าถึงเวลาเนี่ยยอมรับว่าพยานหลักฐานมันไม่เพียงพอในการเอาผิดนะ
แล้วพวกที่ลักลอบเล่นพนันหรือว่าบ่อนพนันเนี่ยก็ชอบกล่าวอ้างบุคคล
ตัวละครที่เป็นเจ้าของบ่อนแล้วชอบอ้างชื่อบุคคลสำคัญชอบอ้างว่ามีนักการเมืองเนี่ย
คอยสนับสนุนหนุนหลังตอนนี้เนี่ยตำรวจยืนยันว่าจะไล่ตรวจสอบนะครับ
และจะเอาผิดให้มากที่สุดขอฝากไปยังผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ่อนพนัน
ให้ระวังตัวให้ดี เดี๋ยวฟังเสียงท่านผบตรนะครับ
แต่เท่าที่ผ่านมาก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับว่า
มันก็ยังพบว่ามีการฝ่าฝืนอยู่กระทำผิดอยู่แล้วก็
อาจจะมีเจ้าที่บางคนมีส่วนร่วม ซึ่งเราก็ต้องชัดเจนเรื่องนี้นะครับ
ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏแล้วก็ในในการเอ่อ
กำกับดูแลเนี่ยก็ ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อาจจะไม่ไม่ดีพอเท่าที่ประชาชนคาดหวังนะครับ
ก็เราก็น้อมรับเราก็จะไปปรับให้มันดีกว่าเดิม
ถ้าพบว่ามีเจ้าที่เกี่ยวข้อง ก็คงไม่ใช่ว่าขยายไปแล้วก็
ประกวดเรื่องแล้วกลับไม่ใช่แบบนั้นนะครับยืนยันนะครับว่า
เพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ต้องบอกว่ากำชับแล้วว่าท่านต้องเอาจริงนะครับ
ให้เป็นผลเป็นรูปธรรมถ้าใครผิดหรือว่ามีส่วนประมาทเลินเล่อ
ก็แล้วแต่ถือว่าเจตนาจงใจ ที่จะทำอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องรับโทษนะครับ
ตรก็ยืนยันแล้วนะครับหากพบที่ไหนเปิดบ่อนมีบ่อนอีกนะครับ
เอาผิดตั้งแต่ผู้ปฏิบัติไปถึงผู้บังคับบัญชานะครับ
สั่งย้ายนี่คือย้ายให้แบบให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่ว่าย้ายมาช่วยราชการที่อื่นไว้ก่อนนะครับ
ทีนี้ค่ะยังไม่หมดนะคะเรื่องของบ่อนนะคะ
บ่อนลอยฟ้ากันเลย บนคอนโดย่านปิ่นเกล้าอยู่ที่สูงค่ะ โอ้โห
ได้ยินชื่อมานานนะฮะ ใช่ค่ะก็มีกำลังตำรวจจากกองบังคับการ
สืบสวนสอบสวนนครบาลไปที่นี่ค่ะ ไปกับทางกองกำกับการสืบสวนนครบาลเจ็ด ครับ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เจ้าหน้าที่สามสิบกว่านายนะคะมีหมายไปเลยนะคะครับ
หมายสารอาญาตลิ่งชันไปตรวจค้นคอนโดมิเนียมปิ่นเกล้า
เลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดคอนโดมิเนียมนี้สูงเก้าชั้น
อยู่ในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาย่านปิ่นเกล้าค่ะเป็นสถานที่บ่อนลอยฟ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังกันไปตรวจสอบในอาคารนี้นะคะที่ชั้นแปดค่ะคุณผู้ชม
มีป้ายเป็นห้องจัดเลี้ยงสัมมนาติดอยู่หน้าทางเข้า ในห้องเป็นห้องโล่งค่ะมีเก้าอี้มีโต๊ะ ไม่มีอุปกรณ์เล่นการ
นัน นายพุทธิพงษ์กลงทองผู้ดูแลอาคารก็เลยบอกว่า ยอมรับว่าหลายปีก่อนมันมีเคยเป็นบ่อนการพนันแต่เลิกไปนานแล้ว อ่า
ปัจจุบันนี้ห้องห้องนี้ใช้เป็นห้องจัดการประชุมสำหรับลูกบ้านและจัดงานเลี้ยง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นบ่อนตามที่มีกระแสในโลกโซเชียล วันนี้ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมายก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ค่ะชั้นแปด
พันธุ์ตำรวจเอกธีรชัยชำนาญหมอรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาล
พบว่าอาคารนี้เป็นคอนโดมิเนียมห้องพักซึ่งชั้นแปดเนี่ยแหละค่ะ
มีการแจ้งว่าเปิดเป็นบ่อนการพนัน

ไม่มีอะไรเลยคนดูแลคอนโดมิเนียมบอกว่า

เมื่อก่อนมันเคยเป็นบ่อน ตอนนี้มันเป็นที่สัมมนา
ใช่ อ่าอ่าก็

ไปตรวจมันก็เจออย่างนี้

ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เลยตรวจกันใหญ่เลยนะครับ

ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี

แล้วก็หมายจับครั้งเก่าของสารอาญาด้วย

แล้วก็เจออุปกรณ์การเล่นพนันนะฮะ

สนามฟุตซอลเกียรติดอนเมืองที่ซอยสงประพาหนึ่งนะ

แล้วก็ควบคุมตัวนายอำนวยเกียรติดอนเมือง

จากเรื่องของอุปกรณ์พนันที่เจอตรงนี้เนี่ย
มีข้อหาให้ที่พักพิงคนต่างด้าว

ให้มีการเล่นพนันไพ่เสือมังกรด้วย

ลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
เป็นกิจการในครอบครัวของนายอำนวยนะครับ
เปิดให้บริการห้องพักรายวัน

แล้วยังดัดแปลงเป็นสถานที่ลักลอบเล่นพนัน

มีโต๊ะพวกโต๊ะพนัน

ตู้เกมอิเล็กทรอนิกส์อีกตู้ไม้อีกสี่ตู้

คุณเขมสอนแต่ไม่มี

มีแต่คนดูแลเป็นหญิงชาวกัมพูชาหนึ่งคน
แล้วก็นายอำนวยนี่แหละเดินอยู่แถวนั้น
เจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายจับ

เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะอืม

ภูมิกับการสอนอดอนเมืองบอกว่า

แต่ว่าจุดที่เป็นเกสเฮาส์ตรงนี้

เมื่อปีหกสาม ยี่สิบสองเมษายน